เจ้า เพื่อ
ใส่บาตรเสร็จ พิธี
สไตล์ นะโมสามจบ

ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัส
ปจายโนจัตตา
นาทินนา ยังนิทัส
โตเปตานะปุ
ภาเวนัสทา เชิญคุณแม่
คุณยายนะครับ ทุกท่านเลย

ยืดเย็นเรื่องเชียร์
นักโมทรัพย์ภักวะโตอาระโตสัมมาสัมพุทธศาสตร์
นิมนต์ได้เลยครับอาจารย์นิมนต์ได้เลยครับผมครับนิมนต์เลยครับ ครับเดี๋ยวขอ
มนต์หลวงพ่อทองแตกต่างของ
ย้ายนิดนึงครับขยับหน่อยห้ากทแปดสามหกห้านะครับ ครับขอเชิญ

เจ้า ก็เจิญเทวดา
ณ โอกาสนี้ ณ โอกาสนี้